เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะครับ มีพ่อค้าหัวปลาคนหนึ่งถูกตามประกบยิงนะ
จนเสียชีวิตกลางถนนนะครับภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตายเนี่ย
สามารถบันทึกเหตุการณ์ช่วงที่เกิดเหตุไว้ได้ด้วยนะครับ
บ่ายสองที่ผ่านมานี่เองครับนี่แล้วดูภาพนี่นะฮะ
ตายก็ขับรถมานะครับ นี่เป็นกล้องหน้ารถนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าตอนที่ขับรถกระบะบรรทุกถังใส่หัวป่า
ไปตามถนนสายบ้านโหนดท่านางหอมเนี่ย
ระหว่างทางมีกระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาว
ซึ่งกล้องหน้ารถบันทึกเอาไว้ได้นี่เห็นไหมฮะ
อันนี้ครับทะเบียนมันไม่ชัดนะครับ
ขับมาแต่ไปเหมือนกับจอดรออะ
จอดรออยู่ข้างทางหน้าร้านค้าก่อนถึงจุดเกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตร
นี่ครับปาดหน้ากลางถนนเลยนะขวางทางเอาไว้
บังคับให้ผู้ตายเนี่ยเขาต้องจอดรถ
แล้วชายสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาว
ผมสั้นเกลียนนั่งอยู่ข้างคนขับถือปืนลงมาจากรถ เดินมาที่รถของผู้ตาย
ชายอีกคนนึงซึ่งนั่งอยู่ฝั่งคนขับเดินมาสมทบแล้วก็มีชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
แว่นกันแดดนี่ฮะขี่จักรยานยนต์ตามมานะคนนี้
เหมือนกับมาคุยมาโต้เถียงอะไรกันแต่ว่ากล้องหน้ารถเขา
บันทึกภาพตรงจุดที่ถูกคนร้ายยิงเนี่ยมันไม่เห็น
ท้องที่สพคูเต่านะครับตกลงแล้วคนขับรถ
กระบะคันที่มีกล้องหน้ารถบันทึกเอาไว้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ถนนสายบ้านโหนดท่านางหอมพื้นที่บ้านโหนดหมู่สอง
กระจกประตูสองข้างถูกยิงแตกเป็นรูเลยนะฮะยางล้อหลังด้านขวาก็ถูกยิงจนแตก
ส่วนคนขับที่เสียชีวิตคือนายดือรอแมสุรงหรือว่าบังแมนะครับ
ก็อายุสามสิบสามแล้วนะครับบังแมเป็นพ่อค้าหัวปลานะครับเสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับ
กระสุนที่ยิงเนี่ยนะฮะเป็นปืนลูกซองยาวกระสุนเข้าที่ศีรษะเข้าแขนเข้าขาเข้าลำตัว
รวมหกนัดด้วยกันนะฮะ โอ้โห ภรรยาของผู้ตายเป็นคนแรกที่ขี่จักรยานยนต์มาเจอศพนะครับ
บอกว่าบังแมเนี่ยเป็นชาวจังหวัดปัตตานีแต่มาแต่งงานกับตัวเองก็คือภรรยา
จะเอาไปส่งโรงงานปลาป่นในพื้นที่ตำบลพวงอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
แล้วอยู่ก็โทรศัพท์มาหาภรรยาด้วยความตกใจ
ก็คงเป็นช่วงที่มีกล้องหน้ารถบันทึกเอาไว้
ช่วงนี้คือบังแมเขาโทรมาหาภรรยา
บอกว่ามีรถกระบะขับตามประกบยิงล้อยางแตกแล้วเรียกให้จอดรถ
ซึ่งสามีบอกว่าคนร้ายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานหนึ่ง
มาเรียกขอตรวจปัสสาวะแต่สามีไม่ยอมลงจากรถ
บอกว่าจะรอให้ภรรยามาถึงก่อน
แล้วภรรยาเขาบอกว่าเสียงตามสายโทรศัพท์ของสามีนะ
เขาก็ได้ยินเสียงโต้เถียงกันแล้วขาดการติดต่อไป
พอขี่จักรยานยนต์มาถึงรถของสามี
ที่สามีบอกว่าอยู่แบบนี้ตรงนี้เจอแบบนี้อยู่เนี่ย
ปรากฏว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
เขาคือคือเขาให้ใจเหือกหักเลยเนี่ย แล้วเราก็ตามเขาได้ยินไหมได้ยินไหมคือ ตอนนั้นสักพักคือเขาก็เงียบไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอ็นตัวเขาลุกมาเราก็ถามเขาเรื่อยๆคือเราตบหน้าเขาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็พยายามจับชีพจรเขาคือตอนนั้นคือมันไม่มีอะไรเลยวัน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็เอ็นครับ ครับอืม ครับ อืม เอ็นโบอะไรให้เขาคือให้เขานอนนะนะ เพื่อเลยโทรโทรหากูภัยโทรหา อืม แล้วแล้วตอนที่เขาส่งเขาว่ายังไงบ้างอะครับ
ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ออกพอก็ตัวห้าเป็นอ่อนก็พอตัวห้าโบยิ่งโลก คุยมีการได้ยินเสียงคนคุยไหมหรือซับ อ๋อครับ คือเขาอยู่ในรถ เราที่เราดูสึกกันค่ะว่าเออคือคือไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงภายนอกอะ สายตา
แต่กล้องหน้ารถของผู้ตายเนี่ยชัดมากนะครับรถกระบะที่มาจอดแล้วก็คนที่ลงมาที่รถของเขาก่อนจะยิงเขาตายเนี่ย
ซึ่งภรรยาบอกว่าสามีโทรมาบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐมาขอตรวจปัสสาวะ
แต่ไม่ลงจะรอภรรยามาถึงก่อนเนี่ย
แต่ภรรยาบอกว่าถ้าจะเอาเรื่อง สิ่งที่ สามีมีปัญหาอยู่นะ
มีปัญหากับคู่เขยเรื่องธุรกิจค้าหัวปลา จนต้องแยกกันทำ ปกติทำด้วยกัน
แล้วก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนบังแมเนี่ย มีเรื่องชกต่อยกับคู่เขยคนนี้
แล้วถูกแทงเข้าที่หน้าท้องจนบาดเจ็บมาแล้วนี่ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
แล้วก็ขับรถจะเอาหัวปลาไปส่งโรงงานปลาป่น ปรากฏว่าถูกคนร้ายตามประกบยิงนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจากกล้องหน้ารถตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วหนึ่งคน
จากทั้งหมดสามคนนะฮะแต่สามคนนี่คือลงมาสองจากรถกระบะ
อีกคนนึงขี่จักรยานยนต์ตามมาเท่ากับว่าถ้ามีคนขับด้วยเนี่ย
หรือว่าคนขับจะเป็นหนึ่งในสองที่ลงมาเนี่ยอันนี้ต้องรอดูนะครับ
ตอนนี้กำลังจะเรียกคู่เขยของผู้ตายที่ขัดแย้งกันเนี่ยมาสอบปากคำนะครับ
ที่เหลือตามกล้องวงจรปิดก็ต้องรีบดำเนินการในการติดตามตัวมาดำเนินคดี